ชาวบ้านบางอินอำเภอบางใหญ่จังหวัดตราด
ร่วมสืบสานประเพณีปล่อยเรือลอยทุกข์
ส่งท้ายสงกรานต์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยมีชาวบ้านหมู่หกที่บ้านบางอิน
แล้วก็ที่บ้านเจ๊กลักในตะบนคลองใหญ่
อำเภอคลองใหญ่กว่าสามร้อยคนหิ้ว
ปิ่นโตมาทำบุญตักบาทร่วมทำบุญปล่อยเรือลอยทุกข์
โดยพระใบดีกากริ่งนาโคเจ้าอาวาสวัดอรุณราช
พัฒนาเป็นฝ่ายประธานสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์เก้ารูป
เจริญพระพุทธมนต์หลังจากนั้นชาวบ้านนำอาหาร
ข้าวหวานน้ำดื่มดอกไม้ธูปเทียนและเศษเงิน
ใส่ลงไปในเรือไม้ขนาดเล็กที่ช่วยกันสร้างขึ้น
ให้พระสงฆ์รดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งเลวร้ายให้กับผู้ร่วมพิธี
แล้วนำเรือปล่อยให้ลอยลงในลำคลองแล้วก็ล่องลอยไปในทะเล
เชื่อว่าจะขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้พ้นจากหมู่บ้าน
และให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ทัพทิมคลองใหญ่
ที่ชาวบ้านเคารพนับถือช่วยให้พ้นภัยจากอันตรายทั้งปวง
ทำมาค้าขายดีชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข